หยิกพี่ใหม่ แล้วทำไมถึงหยิกพี่ใหม่ลูก พี่ใหม่ ใช่

พี่ใหม่คะ นี่พี่ใหม่ทำ
คะพี่ใหญ่พี่ใหม่ถาม อยากหลีอยากหลีอยากหลี พี่ใหม่สวยไหม

ไม่ทำอะไรนะ น้องไม่อยู่ที่ใหม่
พี่ใหม่สวยกว่าเดมี่แล้วเดมี่เลยหยิกพี่ใหม่เหรอคะ

เหตุผลก็พี่ใหม่สวยกว่าเด

ค่ะนะคะนอกจากจะสร้างตำนานหยุมไหล่หยิก

เขาแสดงตัวชัดเจนเลยว่าจะมีใครมาสวยกว่าหนูไม่ได้
เออเอ็นดูนะคะ เออ นะคะเนี่ยเนี่ยเอ็นดูใหม่ด้วย อะเออ
บาดทะยักมาก็จะแบบหน่วงปวดนิดนึง
แล้วหลานเดมี่ก็หยุมตรงจุดพอดีเลย

น้องเดมี่ก็ยังยืนยันคำตอบเหมือนเดิมว่า

เด็กไร้เดียงสาไงเขาก็พูดความจริงไม่มีแบบว่าเก็บไว้ในใจ

หยิกปุ๊บรู้แล้วจังหวะลิมิตได้แล้ว
กันนิดนึงน่ารักน่าชังดีนะคุณผู้ชมค่ะ